ต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อหุ่นแซ่บอย่างหนุ่มต๊อปชัยวัฒน์ค่ะ
กลับมาคราวนี้นะคะทำให้ทั้งสาวแท้สาวเทียมหัวใจสั่นไหวกันอีกแล้วกับผลงานการถ่ายวิวของเขา
นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมยังต้องส่งแรงเชียร์ให้กับเขาในการประกวดเพาะกายด้วยค่ะ
เรียกเสียงฮือฮาได้อีกครั้งนะคะสำหรับผลงานล่าสุดของนักแสดงหนุ่มต๊อบชัยวัฒน์
กับผลงานการถ่ายวิวลงปฏิทินเพื่อให้กำลังใจสาวอวบให้มั่นใจในความสวยของตัวเอง
ซึ่งก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีไม่น้อยจากแฟน
ส่วนผลงานวิวอื่นต่อจากนี้เจ้าตัวเผยว่าคงต้องเลือกรับงานมากขึ้นเพื่อปรับลุคให้ดูเป็นผู้ชายอบอุ่น
แต่ก็ยอมรับหากคนจะมองว่าเป็นผู้ชายที่ขายเซ็กซี่
เพราะเป็นสิ่งที่เอื้อต่องานในวงการบันเทิงทั้งงานแสดงและงานถ่ายแบบ
และหวังไกลถึงขั้นติดทีมชาติเพื่อแข่งขันชิงแชมป์โลก
แต่ก็ยังคงต้องจัดสรรเวลาให้ลงตัวกับงานแสดงที่ค่อนข้างแน่นในช่วงนี้ค่ะ
ถ้าถ่ายไปประมาณนั้นแล้วเนี่ยมันมีผลต่องานแน่นอน

คือเหมือนว่าไปเป็นพระเอกบู๊อะไรอย่างนี้ไปเป็นผู้ชายอบอุ่น

เพื่อแบบว่าทำให้ติดทีมชาติอีกรอบนึง
พอติดทีมชาติเนี่ยเราก็อาจจะมีโอกาสได้ไปแข่ง
Southeast Asia ชิงแชมป์เอเชีย แล้วก็ชิงแชมป์โลก

เพราะว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้เรามีงานถ่ายละครค่อนข้างที่จะเยอะ